หน้าคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
เขาบอกฝั่งหนึ่งยังคงเป็นสะพานลอยชีวิตเก่า

ไร้การสัมผัสแบบไหนเอาพาพาเขาไปเขาเขารีวิวให้ดู
ไปดูค่ะ นี่ฮะ

ข้ามมาเพื่อเข้าไปทางคณะนิตินะครับ
แต่ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ครับ

อ่า ไม่กล้าใช้จริงๆนะฮะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราจะลง
ไม่มีราวจับไงจะได้ไม่ต้องจับและจะได้ไม่ต้องสัมผัส
เพื่อลดความเสี่ยงของการติดโควิด แต่เหมือนเขามีเอาเชือกมากั้นไว้อยู่
แต่ถ้าล้มก็คือไม่รอดนะ มันไม่ติดโควิด
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็มีคนเอาถ่ายคลิปนี้ไปแชร์ในเฟซบุ๊ก
ก็ต้องไปถามคนแถวนั้นแหละได้รับคำตอบว่า
สะพานลอยคนข้ามอันนี้ปกติไม่ใช่สะพานลอยไร้ราวจับแต่อย่างใด
แต่มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็คือต้นไม้หักโค้นลงมาทับสะพานลอย
ทำให้ราวสะพานมันเสียหายก็ต้องถอดราวเดิมออก
แต่ถอดฝั่งเดียวนะฝั่งที่เขาถ่ายมานี่แหละ
แต่ยังไม่ได้ติดตั้งอันใหม่
และในเวลาต่อมานะคะร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
ศกกรุงเทพมหานครได้พูดคุยติดต่อกับคนที่โพสต์คลิปนี้
แล้วก็แจ้งว่ากรทมรับทราบเรื่องแล้ว

และบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะทำเร็วมากนะคะ
อัปเดตอัปเดตเรียบร้อยแล้ว
ก็คือมีการซ่อมแซมเรียบร้อยฝั่งนี้นะคะ
ซึ่งมีราวจับตรงบันไดใช้งานได้